คือเป็นกระแสมาเหมือนที่คุณแอนบอกว่าเจรจากันมานานนะฮะ

ความจริงมีกระแสตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ

แอนจักรพงศ์เคยประกาศก้าวผ่านไลฟ์ของตัวเอง

ไม่สามารถผ่านเข้ารอบ top five ของการประกวดในปีนั้นได้

ไม่น่าเชื่อว่าคำพูดผ่านโซเชียล
ที่แสดงถึงอารมณ์การเชียร์นางงามในวันนั้น

แต่เหมือนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะครอบครององค์กรระดับโลก
หลายครั้งมีการค่อนแคะจากแฟนนางงาม
ว่านี่คือเรื่องโอ้อวดเกินจริง
จนเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา
มีเพจดังจากทางฝั่งลาตินอเมริกา
ถูกขายหุ้นไปยังนักธุรกิจจากประเทศไทย
ทำให้กระแสแฟนนางงามไทยและทั่วโลก
จับจองมาที่แอนจักรพงศ์อีกครั้ง

พร้อมกระแสข่าวลือว่ามีรายชื่อคนไทย
ทรงอิทธิพลอีกหลายคนที่น่าจับตาอย่างมาดามแป้งด้วย

เฝ้ารอมงกุฎนางงามจักรวาลมงกุฎที่๓

นับเป็นสัญญาณที่น่าจับตาว่าประเทศไทย

โดยเจ้าพ่อนางงามนวัดอิสระไกรศีล

ของการประกวดนางงามระดับโลกทุกเมื่อ

น่าจะเป็นกำไรของแฟนนางงามไทยและทั่วโลก

ค่ะ รอลุ้นค่ะ รอลุ้นดูการประกวดนะคะ